กลางสัปดาห์แล้วนะครับหลายคนยังอยู่ระหว่างการร่วมเทศกาลเข้าพรรษานะครับ
แต่ว่าหลายคนตอนนี้กำลังเริ่มเดินทางกลับกรุงเทพมหานครมาทำงานต่อเนื่องเลยนะครับ
อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าในระยะนี้บริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
ยังคงต้องระวังเรื่องของฝนที่มีโอกาสเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่นะครับ
เป็นผลพวงมาจากพายุหนึ่งลูกมีการก่อตัวแล้วก็พัฒนาความเร็วลมแล้ว
ตอนนี้กลายเป็นพายุโซนร้อนที่มีชื่อว่าธานัท
พายุลูกนี้มีทิศทางมุ่งหน้าขึ้นไปบริเวณทางตอนกลางของประเทศจีน
แต่พายุลูกนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าสู่ประเทศไทยตรง
แต่ก็มีบทบาทในการเหนียวนำให้กลุ่มฝนที่เคลื่อนที่มาจากบริเวณฝั่งอันดามัน
ข้ามทะเลมาอยู่ฝั่งตรงนี้นะครับ
จะสังเกตว่าขณะนี้เนี่ยนะครับพายุลูกนี้เนี่ยนะครับก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวจากบริเวณทางตอนบนของฟิลิปปินส์
ซึ่งคาดการณ์ว่าจุดที่พายุลูกนี้จะส่งผลมากที่สุด

ก็คือทะเลระหว่างไต้หวันกับฟิลิปปินส์ตรงนี้
เพราะว่าจะเป็นบริเวณที่กระแสลมนั้นสามารถที่จะ
เคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณศูนย์กลางของพายุนั้นได้มากกว่าปกติ
นั่นก็หมายความว่าในระยะวันสองวันนี้นะครับเป็นช่วงที่น่าจับตามองเรื่องของสถานการณ์ฝนที่จะเพิ่มขึ้นในเมืองไทย
เช่นเดียวกันสถานการณ์คลื่นก็จะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้น
จะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ที่อยู่ตามแนวชายฝั่งอันดามันคลื่น
นะครับเมื่อวานนี้สีม่วงอยู่แค่บริเวณตอนกลางนะครับตอนนี้มาจนถึงบริเวณทางตอนล่างเลยนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือในระยะนี้เนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบเก้าก็ต้องระวังหน่อยคลื่น
มีโอกาสสูงถึงสามเมตรนะครับจุดที่มีฝนฟ้ากระนองก็อาจจะสูงมากกว่าสามเมตร
นี่คือภาพรวมฝนนะครับที่มีโอกาสตกนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ
สีเขียวจะสังเกตว่าส่วนใหญ่ไปอยู่บริเวณทางตอนกลางจนถึงตอนล่างของประเทศไทย
เน้นจุดที่ติดทะเลอาจจะเยอะหน่อยภาคอีสานตอนบนมีอยู่บ้าง
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีจังหวัดไหนที่ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนที่จะตกเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ
ภาคตะวันออกนะครับนครนายกระยองฉะเชิงเซาจันทบุรีชนบุรีตราดนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็มีชุมพรนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีแล้วก็พัทลุงครับ
ฝั่งอันดามันมีระนองพังงากระบี่ตรังภูเก็ตและสตูนนะครับ
กรุงเทพมหานครก็มีโอกาสเจอเช่นเดียวกันนะครับ
โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเย็นๆเป็นต้นไปจะใช้รถใช้ถนนในระยะนี้ก็ตรวจสอบการพยากรณ์อากาศ
แล้วก็ประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ